ไทยรัฐออนไลน์ร่วมกับไทยรัฐทีวี ชวนคุณร่วมโหวตเพื่อค้นหาที่สุดแห่งปี สองพันยี่สิบสอง
ข่าวกีฬาแห่งปี สนับสนุนโดย แว็กซี่
ที่สุดของข่าวกีฬาปีนี้ ข่าวแรกคงหนีไม่พ้นความโกลาหล เรื่องลิขสิทธิ์การถ่ายทอดสด
ฟุตบอลโลก สองพันยี่สิบสอง จากประเทศกาตาร์มายังเมืองไทย เริ่มตั้งแต่การเจรจา
ในนาทีสุดท้ายของการกีฬาแห่งประเทศไทย
ด้วยสนนราคาสูงถึง หนึ่งพันสี่ร้อย ล้านบาท
ก่อนจะจบดีลสัญญาได้เพียง สอง วันก่อนการแข่งขัน
ด้วยการช่วยเหลือค่าลิขสิทธิ์จากกสทชจำนวน หกร้อย ล้านบาท
และภาคเอกชนคือกลุ่มทรูอีก สามร้อย ล้านบาท
ก่อนอื่นผมต้องขอกราบขอบพระคุณคณะกรรมการกสทชนะครับ
ที่ได้ให้ความสำคัญ เห็นถึงประโยชน์นะครับในการถ่ายทอดฟุตบอลโลกครั้งนี้นะครับ
และก็ได้มีการอนุมัติเงินนะครับสนับสนุนในการซื้อสิทธิ์ในการถ่ายทอดนะครับเป็นจำนวนเงิน หกร้อย ล้านบาท
แต่ระหว่างการแข่งขันก็ยังคงมีปัญหามากมาย
ทั้งเรื่องการแบ่งสิทธิ์การถ่ายทอดสด ปัญหาจอดำ
ประชาชนไม่สามารถรับชมได้ทุกช่องทางตามกฎ Must Carry
จนกสทชถึงกับออกแถลงการณ์ขอคืนเงิน หกร้อย ล้านบาท
จากการกีฬาแห่งประเทศไทยในช่วงระหว่างกลางของการแข่งขัน
ข่าวต่อมาเป็นความสุขและรอยยิ้มของแฟนกีฬาชาวไทย
กับผลงานและความน่ารักน่าเอ็นดู ของสาวๆทีมวอลเลย์บอลหญิงทีมชาติไทยที่โดดเด่นเหลือเกินในปีนี้
ส่วนผลงานนอกสนาม ความน่ารัก ความนอบน้อมก็กลายเป็นไวรัล และเป็นที่กล่าวขานของสื่อจากทั่วโลกเลยทีเดียว
ปิดท้ายด้วยบัวขาวบัญชาเมฆกับการสร้างกระแสฮือฮาด้วยการกลับมาขึ้นชกในเวทีมวยราชดำเนินเป็นครั้งแรกในรอบ สิบแปด ปี
ชื่นชอบข่าวไหนเข้าไปร่วมโหวตกันได้ที่เว็บไซต์ไทยรัฐ ตั้งแต่วันนี้มีของรางวัลให้ลุ้นมากมายเลยทีเดียวนะครับ
ประกาศรายชื่อผู้โชคดีวันที่ หนึ่ง มีนาคม สองพัน